ผู้ชายเมืองแพร่ไปเจอต้นฉำฉาด่าง เออ ฮะ ฉำฉาไม่ด่างด้วยเหรอ
นี่เขาบอกเคยเจอแต่เหลืองแต่คราวนี้มันขาว
ใบมันขาวคราวนี้ก็เลยปิ๊งไอเดียบอกเดี๋ยวจะเพาะจะเลี้ยงนะครับ
จะปลูกขายสร้างรายได้แหละต้นฉำฉาหรือว่าจามจุรีนะครับ
ใบออกสีขาวด่างนะครับเอามาเพาะมาเลี้ยงไว้
คือจะเอามาเป็นไม้ประดับที่บ้านพักในพื้นที่บ้านทุ่งน้ำใส
ตะบนเมืองหม้อเหมืองหม้อครับขออภัยครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
นายสงกรานปัญญาเหมืองนะครับอายุห้าสิบสองปี
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าชอบปลูกไม้ประดับนะครับ
แล้วก็สนใจเรื่องไม้ด่างเป็นพิเศษแล้วมาเจอฉำฉาใบด่างเนี่ยนะฮะ
โดยบังเอิญหลายวันก่อนเดินไปจะไปต้อนไก่เข้าบ้าน
ค่ำแล้วไปไปเห็นต้นกล้าของไอ้ฉำฉาใบด่างเข้า
นะครับมาอยู่ใกล้ใกล้กับต้นใหญ่ก็เลยขุดมาใส่กระถางนะครับ
แล้วมารอดูการเจริญเติบโตของมันเออมันโตดีว่ะ
มันโตดีไม่เหี่ยวไม่เฉาสอบถามชาวบ้านแถวนั้น
เคยเห็นกันไหมอะฉำฉาใบด่างชาวบ้านบอกโอ๊ย
เคยเห็นแล้วก็ออกเหลืองสลับกับเขียวไม่เคยเห็นขาวแบบนี้นะครับ
เขาก็เลยปิ๊งไอเดียตั้งใจเลยเออเดี๋ยวจะลองดู
เพาะเลี้ยงไว้ก่อนโดยตอนนี้เนี่ยเขามีแล้วสามต้น
คิดว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษานักวิชาการเกษตรไปขอความรู้ว่ามีวิธีไหนบ้าง
ที่จะขยายพันธุ์โดยไม่ต้องเพาะเมล็ดคือถ้าเพาะเมล็ด

คือเขาอยากจะให้แบบนี้นะครับมันขยายพันธุ์ไป
และจะขายเป็นไม้ประดับในอนาคตครับ ครับ ขยับไปดู ค่ะ